คุณผู้ชมนะคะยังอยู่ที่เรื่องราวของคดีความคุณแตงโมนะคะ

คือเมื่อวานนี้นะคะไปเจอพี่เมย์เนี่ยค่ะภรรยาพี่หนุ่มกัญชัย

เพราะว่าพี่หนุ่มเขาไปผัวพันกับคดีเยอะมาก

แล้วก็หลายเหตุการณ์หลายเรื่องนั้นดันเป็นพลิกที่รายการของพี่หนุ่มกัญชัย
พี่เมย์บอกว่าเอาจริงในฐานะภรรยาเนี่ยค่ะไม่เคยไปถามเลยนะคะ
รู้ว่าสามีทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอยู่แล้วล่ะค่ะ
หลายคนจะบอกว่าพี่เมย์เป็นภรรยาพี่หนุ่มต้องรู้เรื่องแหละค่ะ
พี่เมย์บอกเลยนะคะว่าพี่หนุ่มเนี่ยคือไม่บอกเลยนะ
ว่าเรื่องมันเป็นยังไงแกก็บอกว่าตามข่าวแบบนั้นแหละค่ะ
ส่วนตัวก็ให้กำลังใจแบบที่สุดเลยล่ะค่ะ

ส่วนใหญ่ก็ค่ะก็เป็นกำลังใจให้เหนื่อย
ก็บอกว่าเออเป็นกำลังใจให้สู้นะอะไรอย่างนี้

ใช่ก็แทบไม่ได้นอนเนอะส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พูดนิดหน่อยไม่อยากไปพูดมากเดี๋ยวเพราะเขาต้องทำงานเนอะ
ก็แค่แบบว่าดูไงก็ เขาเรียกว่าพักผ่อนบ้าง
แต่พูดไปก็เท่านั้นเพราะว่าเขาก็ต้องทำงาน
ถามถามเยอะค่ะถามเยอะแต่เมย์ไม่ทราบจริง

พี่หนุ่มไม่บอกจริงค่ะอ้ำก็ยังถามค่ะ
ใครก็ถามโทรมาบอกไม่ทราบจริงเพราะพี่หนุ่มไม่พูดจริงค่ะ
ครูพี่เมย์พูดถึงพี่อ้ำนะคะถามถ่ายนิดนึง
เห็นบอกว่าพี่เอสุภาชัยแล้วก็คุณอ้ำพัชราภาเนี่ยโอ้โหทุ่มเทมากจริง
พี่เมย์ว่ายังไงนะคะแล้วก็มีการปรึกษาหารือกันหรือเปล่าไปฟังเสียงอีกหน่อยค่ะ
พี่เอกับอ้ำเขาคอยดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ
ตอนที่มีข่าวแล้วพี่เอบอกว่าไม่ได้ยกเลิกยังช่วยเหมือนเดิมค่ะ
พี่เอก็พูดแบบนั้นก็ถามอ้ำอ้ำก็บอกก็ช่วยกับพี่เอค่ะ
พี่เอน่าจะทราบอะค่ะแต่ว่าของอ้ำเมย์ก็ถามอ้ำก็บอกว่าแล้วแต่เลย
ก็เดี๋ยวพี่เอเขาก็มาให้อ้ำช่วยด้วยอะไรยังไง นี้นะคะพี่เอสุภาชัยแล้วก็คุณอ้ำพัชราภาก็จะไปร่วมไว้อะไรแตงโมด้วยนะคะ ค่ะก็รอติดตามกันได้นะคะทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแล้วก็บันเทิงไทยรัฐนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ